จะพาคุณผู้ชมนะไปพิพิธภัณฑ์นะคะ
สุนทรผู้ครูกวีเอกของโลกเลย
ถ้าพูดถึงสุนทรผู้
ก็ต้องมีคำกรอนดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม

อย่าบอกนะว่าคุณมีกรอนที่เตรียมมา
ทำไมจะไม่มีก็ผมให้ทีมงานจดเอาไว้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง

จำเข้ามาจิตกรใช้อารมณ์เนี่ยผสมสี
เออส่วนนักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง

นักพูดนักพูดใช้อารมณ์ผสมสำเนียง
แต่ถ้าอยากได้คนข้างเคียง
ต้องใช้อารมณ์ผสม

และจะได้เป็นคนที่เคียงคู่กันนั่นเองครับ
เจ้าบทเจ้ากรอ่อนหวานขนาดนี้น่าจะมีคู่แล้วใช่ไหมคะ

ครี่ ครูยังไม่มี

ไปดูอะไรดีมากกว่ากรอนที่คุณชนะเขาเตรียมมาเองดีกว่านะคะ
พาไปที่วัดเทพธิดารามกันเลยค่ะ
ไปกับช่วงรู้แล้วบอกต่อ

เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

วันนี้พาไปที่วัดเทพธิดารามวรวิหาร
วัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งประจำกรุงรัตนโกศิลป์
พาย้อนอดีตไปพบมหากวีเอกของโลกอย่างใกล้ชิด
ด้วยระบบการถ่ายภาพที่ทันสมัยในโลกยุคดิจิทัล
ที่พิพิธภัณฑ์สุนทรผู้ครับ

ของห้องแรกหรือห้องที่หนึ่งชื่อว่า

พรีเซนต์ประวัติของท่านตั้งแต่เกิดจนตายประมาณ ห้า นาที
ซึ่งทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน
ถึงเรื่องราวการกำเนิดของกวีเอกของโลกว่าสุนทรภู่
นี่คือรูปปั้นของสุนทรภู่
แบบอาจารย์ศิลป์ พิลศรี
ทางด้านนู้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าลายมือของสุนทรภู่
อันนี้คือนี่คือหลักฐานที่มีอยู่เพียงช็อตเดียว

ห้องนี้ผู้ที่มาเที่ยวชม
จะได้รับทั้งความรู้และยังจะได้ประลองปัญญาอีกด้วยครับ
เราบังคับทุกคนแม้แต่ฝรั่งก็ไม่รอด

เราจะให้เขาวางจิ๊กซอเพื่อแต่งกรอน
เพื่อประลองความรู้ว่ายังจำอะไรได้บ้าง

โครงฉันกราบกรอนนั้นมีความงดงามขนาดไหน

เห็นกวางอย่างเยื้องชำเลืองเดิน
เหมือนอย่างนางเชิญ
พระแสงสมางข้างเคียง
เขาสูงฟุ้งหงโรงเรียง เริงร้องสองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง
ในห้องมณีปัญญานี้มีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับ
ผนวกโลกแห่งความเป็นจริงและโลกดิจิทัลเข้าไว้ด้วยกัน
ผ่านกล้องถ่ายรูปนี่แหละครับ
ตรงนี้สุนทรภู่กลับมามีชีวิตในเทคโนโลยีจริงๆด้วยนะครับ
ท่านมาเด็ดต้นชาคุณไม่รู้ตัวเลยว่าท่านเดินมาประกบข้างๆ

ตรงนี้จะมาถึง สาม ตัวละครด้วยกัน
สุนทรภู่องค์หญิงวิราชและนางสนม

Three four five. ส่วนห้องสุดท้ายนี้ห้องใต้ร่มกาสาวพัก

ภาพทุกช็อตวิดีโอทุกช็อตที่ถ่ายทำใน museum แห่งนี้
เอารูปกลับไปได้ฟรีๆเลย
ส่วนใครจะทำบุญนั้นก็ใส่ตู้บริจาคไป
และสุนทรภู่มิวเซียมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
หรือถ้ามาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
สามารถติดต่ออาตมาภาพได้โดยตรงที่

ซื้อตัวที่ด้านหน้าวัดนี้ หนึ่งร้อย บาท

คนไทยเข้าฟรีบริการฟรีทุกอย่างเลย
ข้างใน museum เป็นห้อง air condition เย็นสบาย

ตามมาสาธุ

หลวงพ่อเป็นไกด์นำเที่ยวในวัดได้ด้วยนะคะ
ใครสนใจอยากจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบไม่น่าเบื่ออีกต่อไป

ไปกันได้เลยที่วัดเทพธิดารามนั่นเองนะจ๊ะ